คือปัจจุบันข่าวปลอมเนี่ยมีแพร่หลายมากนะในสังคมไทย

ใครมีข่าวมีข้อมูลอะไรก็ส่งต่อกันแชร์กัน

ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสับสนตื่นตระหนก
ปีหนึ่งที่เราตรวจสอบเนี่ยก็เป็นหมื่นข่าวนะครับที่มีปัญหาข่าวปลอม

มันมีอยู่ในสังคมไทยมายาวนานแล้ว
เพียงแต่ในอดีตเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหา
เพราะว่าช่องทางการสื่อสารก็ยังไม่เยอะมากเหมือนปัจจุบัน
เนื่องจากคนไทยเนี่ยมีการใช้ ไลน์ ใช้ Facebook ใช้ YouTube ใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะ
แล้วก็มีกลุ่มคนทั้งที่หวังดีและไม่หวังดีเนี่ย

หมดทำให้เกิดปัญหาข่าวปลอมในสังคมไทย
ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกทำให้บ้านเมืองเสียหายเยอะมากในปัจจุบัน
ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ที่ต้องลงมาติดตามแก้ปัญหาเรื่องนี้ครับ
เท่าที่เราติดตามส่วนใหญ่จะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ ไลน์

ก็จะเป็นข่าวเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเป็นส่วนใหญ่

อีกกลุ่มหนึ่งก็คือข่าวปลอมเกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาล
หรือบางทีก็เป็นข่าวปลอมที่จะ discredit การทำงานของภาครัฐในบางเรื่อง
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสับสนตื่นตระหนก
หรือไม่ปฏิบัติตามนโยบายหรือมาตรการของรัฐ
อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เป็นข่าวปลอมมากในปัจจุบัน
คนที่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมได้ง่ายสุดก็คือเยาวชน สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปี

กลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี
กลุ่มคนวัยทำงาน ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะ
ซึ่งอันนี้เราก็ต้องพยายามนะครับให้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมเนี่ยให้ข้อเท็จจริง
แล้วก็ตอบโต้ชี้แจงประชาชนให้เข้าใจ

ครับให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าข่าวลักษณะไหนเป็นข่าวปลอม
เช่นข่าวที่ไม่มีที่มาชัดเจน หรือที่มาไม่น่าเชื่อถือ
มีการตัดต่อภาพ มีการใช้สิ่งที่เกินจริง
ที่สำคัญข่าวบางอย่างเนี่ยประชาชนเห็นแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตเขา
เขายิ่งต้องคิดให้หนักใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าข่าวนี้จริงหรือปลอม
ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ประชาชนต้องมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาข่าวปลอม
ถ้าพี่น้องประชาชนเห็นว่ามีข่าวที่ไม่เหมาะสมบิดเบือน
ต้องรีบแจ้งเบาะแสเข้ามาที่ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของเราครับ
เราก็ได้ตรวจสอบข่าวเหล่านั้นถ้าพบว่าเป็นข่าวปลอม
และมีผลกระทบทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน
เราต้องรีบแจ้งเตือนประชาชนผ่านกลไกของศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมครับ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนได้

ที่มีการส่งต่อหรือแชร์กันในช่องทางสาธารณะในระบบออนไลน์ทั้งหมด
และข้อมูลหรือข่าวต่างๆเหล่านี้เมื่อเรานำมาดูแล้ว
เนี่ยถ้าท่านพบว่าข่าวไหนมีคนส่งต่อกันเยอะมีการแชร์กันเยอะ
และมีประเด็นที่น่าสงสัยว่าจะเป็นข่าวปลอม
เราก็จะรีบนำไปตรวจสอบเช็คข้อมูลกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่เขาจะให้คำตอบมาได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงไหม
เราจะรีบแจ้งเตือนประชาชนถ้าเราพบว่าเป็นข่าวปลอมครับ

ก็คือการที่ไม่ให้มีข่าวปลอมเกิดขึ้นในสังคมไทยเรา
เพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัย

แต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ประชาชน
ป้องกันประชาชนไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมครับ